ไม่มีป้ายครับไม่มี ป้ายว่าห้าม เยี่ยว มัน ไม่มีป้ายก็ จริง

ป่าไหน นี่มันอยู่แถวนี้มันเหม็นเขา
แล้วมึงเยี่ยวเยี่ยวมึงที่เยี่ยวไหมห้องน้ำอยู่นู่น

พี่มาตบหน้าผมทำไม เออก็มึงดูดิ

ร้ายผม ไม่ แล้วถามว่าที่เยี่ยวไหม ห้องน้ำ

ไม่มีป้ายครับไม่มี ป้ายว่าห้าม เยี่ยว มัน ไม่มีป้ายก็ จริง

ผมเดินไปหลังป่านี่เลยฮะ
นี่มันอยู่แถวนี้มันเหม็นเขา อะเนี่ย

แล้วมึงดูที่มึงเยี่ยวเนี่ยเหมือนเขาไหม ห้องน้ำ อะ

มันไม่ทันแล้วพี่พี่มาบอกกันตอนที่ผมเยี่ยวเสร็จแล้วครับ

ที่สาธารณะแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผม
โอเคพี่ผมโทรแจ้งตำรวจนะพี่

พี่ตบหน้าผมทำไมพี่สามรอบใช่ไหมพี่

แล้วซึ่งผมไม่ได้ไปเยี่ยวเออหน้านี้
ผมเดินนี่เลยครับหลังครับ
ผมเดินหลังนี่เลย อะ เนี่ย ผมถามว่ามันใช่คิว ยี่ไหม

กูตะโกนบอกอย่าเยี่ยวมึงยังเยี่ยวเลย
ผมเยี่ยวเสร็จแล้วพี่เพิ่งบอกผม
หูอื้อเลยพี่ผมหูอื้อเลย
พี่ตบบ้องหูผมกับตบหน้าผม

บริษัทอะไรก็เรื่องของผมเกี่ยวอะไรพี่อยากรู้อะไร อะไรพนักงาน

พี่ไปเยี่ยวแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรทำร้ายผม

ผมมากดเงินแล้วผมปวดเยี่ยวกระทันหัน

ผมมันไม่ทันนะพี่ผมเดิน

โดนมั่งไง มึงถึงโดนมั่งไง เออ เอออะโอเค

ไปเลยครับ บริษัทผมอยู่นี่
เออ เออ เอาไปดิไปป่ะ ไป
ล่ะ อ่าเอาไปดิมา มาดิมาเดินมาเดินมาเดินมา ไป ไป
นี่มึงเดินมา บอกให้มึงขี่ตามไปกูขี่ตามไป
เดิมมา โอเค
ตบหน้าตบหูหูดับเลยเนี่ย
ผมไม่สู้นะครับผม ผมไม่ได้สู้นะฮะ

ฮะ เออพี่ตบผมทำไม ฮะ กูบอกแล้วไง
พี่ตบผมทำไม ฮะ ก็มึงเยี่ยวทำไมก็บอกอย่าเยี่ยว
อยู่เดี๋ยวมึงไปไปไปเดี๋ยวกูตามมา